ท่านนายกได้ทาบทามหรือยัง
ยัง แล้วสรุปแล้วท่านจะยังไงคะ
ท่านจะเป็นรองนายกอย่างเดียวคะ

แต่ถ้าเกิดมาก็ก็ได้อยู่ ถ้าเกิด ฮะ

ท่านท่านคะเรื่องเรื่องโฉนดที่ดินนี่เห็นในกรณีของคุณนิพิษเห็นมันดูเหมือนจะไม่จบอะค่ะ เขา เขายังยังมีทำไม ไม่จบ
การออกมาเปิดเผย เตรียมที่จะเปิดเผยก๊อกสองก๊อกสามตรงนี้
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ตั้งใจทำงานนะ
ทำงานทุกคนแล้วก็การทำงานเขาก็มีระบบของเขา
มีทุกหลายหน่วยงานที่มาประชุมกัน
เลือกแต่ละใบแต่ละใบเพราะว่า
เพราะมัน เพราะฉะนั้นก็ คือก็สามารถตรวจสอบได้นะ
เพราะว่ามันก็มันเป็นเรื่องของของนโยบายรัฐบาล
นะพยายามเราก็ทุกทุกหน่วยงานก็เราก็ประชุมกัน
เพื่อที่จะทำให้มันถูกต้องทำให้มันดีที่สุด
นะครับ อันไหนก็อย่าง ผบตรก็บอกแล้ว
ว่าถ้าตำรวจก็ทำไม่ดีหรือใครทำไม่ดี

ต้องต้องรวมตัวกันนะต้องทั้งใน
ทุนแล้วก็ผู้ ผู้กู้ก็จะต้องพูดจากัน
แล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ แล้วที่มาไกล่เกลี่ยนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องว่าว่าไปตามกฎหมาย